มาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะฮะคือที่หอพักแห่งหนึ่ง
มีผู้ชายซึ่งเป็นคนสวนเนี่ยอารวาสฮะอารวาสว่าคนจะตามมาฆ่าเขา
ทีนี้เจ้าของหอพักโทรแจ้งตำรวจตำรวจมาควบคุมตัวผู้ชายคนนี้
ขึ้นหลังรถกระบะตำรวจแล้วนะแต่พอตำรวจขับรถผ่านสะพาน
ผู้ชายคนนี้กระโดดลงจากรถกระโดดลงน้ำไปเลยฮะ
คุณผู้ชมฮะไปดูจังหวะที่เจ้าหน้าที่แล้วก็ประชาชนเนี่ย
เขามาเกลี้ยกล่อมผู้ชายคนนี้ที่อยู่ในน้ำนะครับ
ใครทำอะไรอะ ไม่มีไม่มีใครทำอะไรหรอก

เดี๋ยวเดี๋ยววินมอไซค์เอาให้ลอตเตอรี่อยู่บน
ข้างบนนี้ ขึ้นมาเลยเดี๋ยววินมอไซค์ไปส่งฟรี
ขึ้นมาเลย มาขึ้นมาก่อนเร็ว เดี๋ยววินมอเตอร์ไซค์ไปส่งท้ารถฟรี อะไร อะไร

อันนี้ก็ได้

โอ้โห มันเกี่ยวอะไรกันบ้างคุณ

เอาลอตเตอรี่สิบสองใบเหรอเอาขึ้นมาเอาที่นี่
เพราะคนข้างล่างคนที่อยู่ในน้ำ
หาว่ามีคนเอาลอตเตอรี่สิบสองใบของเขาไปทิ้ง
พี่วินก็เลยออกอุบายเลยบอกเอาขึ้นมาเอาสินี่ลอตเตอรี่อยู่บนนี้นะฮะ
ส่วนเมื่อกี้ผู้หญิงที่มาเรียกยายยายเป็นอะไรจำกูได้ไหมเนี่ย
เป็นเจ้าของหอพักเพราะว่านายใหญ่เนี่ยเป็นคนสวนของหอพักนะครับ
คุณผู้ชมฮะหลังจากนั้นตำรวจสายตรวจสพพระนครศรีธุยา
ชาวบ้านพลเมืองดีมายืนอยู่ตรงราวสะพานแบบนี้
เกลี้ยกล่อมผู้ชายคนนี้ที่ชื่อใหญ่อายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีนะครับ
เขาแช่น้ำอยู่ในคลองคือน้ำมันไม่ลึกไงคุณ
กระโดดลงไปแล้วมันไม่จมก็ได้แต่ยืนอยู่แบบนั้นนะฮะ
อยู่ตรงสะพานคลองกำมังที่หมู่เจ็ดตำบลไผ่ลิงอำเภอพระนครศรีธุยานะฮะ
ชายคนนี้มีลักษณะหวาดระแวงไม่ยอมขึ้นมาจากน้ำสักที
ตะโกนโหกเวกโวยวายพูดไปเรื่อยว่ามีคนเอาลอตเตอรี่สิบสองใบเนี่ย
เอามาทิ้งลงน้ำเนี่ยนะฮะตำรวจไปยืนอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุ
เพราะอะไรเพื่อให้ชายคนนี้เขารู้สึกว่าไม่มีใครไปรุมเขาแล้ว
ตำรวจก็เลยบอกพี่วินพี่วินเอาชาวบ้าน
เจ๊เจ๊ถอยมาก่อนปล่อยเขาอยู่แบบนั้นไปก่อนนะ
เพราะว่าตรงนี้น้ำมันไม่ลึกก็คงไม่จมน้ำนะฮะ
แต่ให้กู้ภัยอายุทยารวมใจคอยค่อยเกลี้ยกล่อม
แต่คุณผู้ชมเกลี้ยกล่อมอยู่นานนะจนมืดจนค่ำ
ไม่ขึ้นมาสักทียืนแช่น้ำอยู่แบบนี้นะฮะ
ทีนี้ก็ต้องปล่อยไว้แบบนี้ปล่อยไว้แบบนี้
จนกระทั่งดึกหน่อยแล้วมืดหน่อยแล้ว
เขาคงเหนื่อยคุณคงเหน็ดคงเหนื่อยคงเพลีย
จากนั้นเขาก็เดินขึ้นมาเองนะครับ
คุณผู้ชมฮะพี่วินมอเตอร์ไซค์เล่าให้ฟัง
บอกแบบนี้บอกว่าตอนนั้นนะผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
ไปส่งเมียไปทำงานแล้วทีนี้เห็นผู้ชายคนนี้
อยู่ในน้ำแล้วผมก็ขี่กลับมาอีกที
หลังจากส่งเมียเสร็จยังอยู่ในน้ำอีก
ผมก็เลยอาสาเป็นพลเมืองดีในการเจรจาเลย
เจรจาหลอกล่อแต่ไม่ยอมขึ้นมาสักทีนะฮะ
ทีนี้คุณลุงอีกท่านหนึ่งก็เป็นชาวบ้านแถวนี้
ตอนแรกยืนอยู่ตรงสะพานนะเห็นผู้ชายคนนี้
กระโดดลงมาจากรถตำรวจแล้วก็กระโดดลงไป
อยู่ตรงคลองเลยนะฮะท่าทางลักษณะเนี่ย
เหมือนจะหลอนยานะครับ ส่วนทางด้านของ
เจ้าของร้านขายของใต้หอพักคือเจ๊คนเมื่อกี้นะ
ที่มาเรียกใหญ่ใหญ่จำกูได้ไหมเนี่ยนะฮะ
ให้ข้อมูลบอกว่านายใหญ่เป็นคนสวนที่อยู่ที่หอพัก
ก่อนหน้านี้หยุดงานไปหลายวันจนกระทั่งกลับมาที่หอพัก
ก็มีอาการโวยวายหลอนเหมือนมีใครจะทำร้าย
แล้วก็ทีนี้ก็เลยโทรแจ้งตำรวจคุณ
ตำรวจมาที่หอพักนะควบคุมตัวนายใหญ่ขึ้นรถ
เพื่อจะไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักปรากฏว่าขับผ่านมา
ตรงสะพานนี้พอดีนายใหญ่อาศัยจังหวะขับผ่านสะพาน
ลงมาจากรถนะคุณนะกระโดดลงมาจากรถ
แล้วก็กระโดดข้ามราวสะพานตกลงไปในน้ำทันที
คุณผู้ชมฮะนายใหญ่อยู่ตรงนี้เป็นชั่วโมงชั่วโมง
จนกระทั่งตีหนึ่งไปดูหน่อยช่วงดึก
ตีหนึ่งนายใหญ่ค่อยเดินขึ้นมา
คุณเหนื่อยแล้วล่ะมาตรงริมฝั่งแล้วล่ะ
และหลังจากนั้นก็ค่อยเดินขึ้นมา
นี่นักข่าวของเราก็ค่อยแอบส่องนะ
แต่ตอนนี้มีกู้ภัยเขาคอยประจำจุดเดินโซ
โซเซขึ้นมาท้ายที่สุดพอเดินขึ้นมาได้
กู้ภัยก็ไปช่วยทันที
เพื่อที่จะนำส่งโรงพยาบาลส่งตรวจสภาพจิตใจส่งตรวจร่างกายกันด้วย
ปฏิบัติการครั้งนี้คุณตั้งแต่เช้ายันตีหนึ่ง